ที่อุทัยธานีอุทัยธานีก็ไปเห็นดวงไฟปริศนาลอยในป่า

แล้วองค์ประกอบมันได้
หมาก็เห่าก็หอนจังเลย
กล้องวงจรปิดตรงนี้เห็นดวงไฟตรงนั้น
เห็นไหมครับกลมบับอยู่
ลอยอยู่เหนือพื้นดินครับในป่าอ้อยใกล้บ้าน
นางสาวกฤษณีบุญเพชรอายุสามสิบสามอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกหนึ่งหมู่ห้า
ตะบนห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
นางสาวกฤษณีเล่าบอกว่าเกือบเที่ยง คืนได้เห็น ได้ยินไหมล่ะได้ยินเหมือน ฉันไหมไฟที่เห็นคืนนั้นนี่อยู่ประมาณตรงไหนนะคะ
เห่าทั้งหอนตอนแรกคิดว่าหมาเห่าคนออกไปดักหนูนะครับในไล่อ้อย
ก็ไม่ได้สนใจอะไรผ่านไปตีหนึ่งโอ้ทำไมยังไม่เลิกข่าว
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูดีกว่ามันอะไรกัน
เห็นดวงไฟปริศนาลอยอยู่นะฮะลอยยันเช้าเลยเปล่าบอกเปล่า
ถึงตีห้าปั๊บมันค่อยจางหายไปหายไปหายไป โอ้
นางสมคิดอายุห้าสิบเจ็ดแม่ของพี่กิจสนีคนเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องแปลกเพราะปกติแล้ว
หมาที่บ้านไม่เคยเห่าแบบนี้เลยผิดปกติแน่
ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงไฟนั้นหรือคือกระสือแน่ นะครับ
ซึ่งตัวแม่เองก็เชื่อแล้วชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมา
ในพื้นที่นี้เคยไล่ไอ้ดวงไฟปริศนาแบบนี้มาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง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

อยากรู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวเช้านี้อาจารย์ออสตื่นแล้ว

ช่วงนี้ไทยรัฐทีวีนี่ติดต่ออาจารย์ออสบ่อยนะ